พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดกำแพงเพชรกันหน่อยค่ะ
กาแฟกับคุณป้าวัยห้าสิบปี
กาแฟเนี่ยไม่ใช่ที่เราดื่มนะคะเป็นหมาพันธุ์พิษบูค่ะคุณผู้ชม
คือเป็นความเคราะหร้ายของคุณป้าด้วยค่ะ
เดินมาที่หน้าบ้านหลังหนึ่งปรากฏว่าเจ้าของสุนัขนะคะ
จูงสุนัขออกมาฉี่ข้างนอก
แล้วพอมันเห็นคุณป้าสังวานเนี่ยนะคะเนี่ยคุณป้าท่านนี้อายุห้าสิบปี
โจรเข้าใส่เลยค่ะคุณดูนะลักษณะรูปร่างของคุณป้าเนี่ย
ก็ไม่ได้สูงมากนักจังหวะที่กระโจเนี่ยคุณมันไปถึงศีรษะของคุณป้า
แล้วเนี่ยแผลเวอะเลยหลังจากนั้นคุณป้าล้มลง
เพราะซ้ำสองค่ะมีหมาอีกตัวเข้ามาขย่ำคุณป้า
เนี่ยเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยต้องช่วยกันแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นคืนวันที่
พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะหลังเกิดเหตุ
กู้ภัยก็มาช่วยประถมพยาบาลคุณป้า
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่ง
ซึ่งอยู่ด้านหลังสถานีขนส่งผู้โดยสารตะบนนครชุมอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะคะเนี่ย
คุณป้าเนี่ยชื่อว่าคุณป้าสังวานอ่อนภูผาอายุห้าสิบปี
ถูกสุนัขกัดที่บริเวณศีรษะแล้วก็ท้ายทอย
เป็นแผลเวอะแบบนี้จำนวนสองแผลด้วยกันแล้วแต่ละแผลเนี่ยลึกสักประมาณสิบเซนติเมตรลึกนะ
เพราะฉะนั้นแล้วหลังจากที่กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชร
รีบทำความสะอาดบาดแผลพร้อมกับให้ยาฆ่าเชื้อ
แต่ยังไม่พบว่าคุณป้ามีอาการอื่นแทรกซ้อน
ก็เลยให้คุณป้านอนพักดูอาการเพื่อประเมินกันอีกครั้ง
ทีนี้นักข่าวไปพูดคุยสอบถามคุณป้า
คุณป้าก็ยังพูดคุยได้แต่ก็เจ็บนั่นแหละค่ะ
คุณป้าสังวานบอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ยเดินผ่านหน้าบ้านหลังหนึ่ง

แล้วกระโจนกัดที่ศีรษะของคุณป้า

กาแฟผู้ก่อเหตุนะคะ

คุณป้าเนี่ยลักษณะคือความสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกลบประมาณนี้นะคะ
คุณป้าบอกว่าโดนกัดจุดแรกที่ศีรษะ
หลังจากนั้นล้มลงก็มีสุนัขอีกตัว
วิ่งเข้ามารุมขย่ำคุณป้าจนได้รับบาดเจ็บ
หลังจากนั้นเจ้าของเจ้ากาแฟเนี่ย
ก็มากระชักเชือกที่ผูกที่คอเจ้ากาแฟไว้
แล้วรีบโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือคุณป้าสังวานค่ะ
ตัว หลังจากกัดแล้วเนี่ยใครมาช่วย ใครมาช่วย ตัวเดียวจ้ะตัวใหญ่ จ๋า เจ้าของบ้านเขานกเออโทรหาหน่วยกู้ภัยจ้ะ มาโรงพยาบาล อืม อืม

จากวันนี้ยังไม่มาเลย

มาบอกว่าถ้าออกโรงพยาบาลเขาก็จะไปส่งบ้าน
ทีนี้เราไปพูดคุยกับเจ้าของเจ้ากาแฟ
ชื่อว่าคุณวัชรีเพชรัตน์อายุสามสิบเจ็ดปี
คุณวัชรีบอกว่าสุนัขตัวที่ก่อเหตุ

ชื่อว่ากาแฟเป็นสุนัขพันธ์ผสมพิษบู

ซึ่งเจ้าของคนเก่าปล่อยทิ้งเอาไว้

แล้วคุณป้าสังวานไม่ใช่ผู้เคราะห์ร้ายรายแรกนะ
ก่อนหน้านี้เจ้ากาแฟเนี่ยเคยไปกัดชาวบ้านมาแล้ว
โอ้เยอะเหมือนกันไม่ต่ำกว่าสามสิบคน

มากกว่าที่คุณกะไว้หกเท่าอะค่ะเนี่ยคืนวันเกิดเหตุ
ลูกสาวปล่อยเจ้ากาแฟออกมาจากกรงแล้วใช้เชือก

เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ป้าสังวานเดินผ่านมาพอดี
กาแฟจึงกระชากเชือกจนหลุดจากมือ
แล้วกระโจนเข้ากัดศีรษะของป้าสังวาน
ก่อนที่จะมีสุนัขอีกตัวกรูเข้ามา
รุมกับคุณป้าสังวานอีกจนคุณป้าได้รับบาดเจ็บ สรุปยืนยันว่าเราก็ไปดูคนป่วย ไปดูค่ะ แล้วก็ไปสืบหาที่บ้านเขามาแล้วอย่าว่าไม่สนใจนะคะ สนใจทุกอย่างคือ ตั้งแต่วันที่ไปดูเขาเลย ก็พอรู้ว่าหมากัดก็คือดู ครับ